รุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วดิฉันเตรียมตัวจะไปจับอึ่งค่ะ
เพราะถือว่าในช่วงนี้ภาคอีสานที่เคยแรงมานานแห้งมานานมีฝนลงมา
ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตที่เปลี่ยนเป็นโอกาสได้นะคะ
แต่หลายคนก็คงจะต้องเจอกับสภาพที่ได้รับความเสียหายจากพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ถามว่ายังคงเป็นแบบนี้อีกนานหรือไม่วันที่หก เจ็ด แปดนี้จะเบากว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่หลังจากนั้นสักวันที่เก้าเป็นต้นไปหรือว่าช่วงสงกรานเนี่ยก็จะกลับมามีกำลังแรงมากขึ้นนะคะ
เป็นเพราะอะไรตรวจสอบเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงแห้งยังคงร้อน
แต่ขณะเดียวกันมันมีลมตีขึ้นมาจากทางอ่าวไทยนะคะ
เป็นลมเย็นที่ได้รับอิทธิพลมาจากมวลเย็นจากจีนที่แผ่มาจากทะเลจีนใต้มาเป็นระลอกระลอก
ทำให้อากาศร้อนอากาศเย็นมาเจอกันแบบนี้
บริเวณที่อยู่รอบเขตอากาศร้อนนั่นก็คือรอยต่อของภาคอีสานภาคกลางหรือภาคเหนือเนี่ยนะคะ
จะได้รับผลกระทบสังเกตพื้นที่สีฟ้าโอ้โหเริ่มปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกนะคะ
ภาคอีสานช่วงรอยต่อกับกรุงเทพมหานครด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันช่วงบ่ายจนไปถึงช่วงเย็น
จะเป็นช่วงเวลาที่ฝนจะตกลงมาเพราะเป็นช่วงเวลาที่สะสมความร้อนเอาไว้เยอะ
เมื่อเจอความเย็นก็มีโอกาสเกิดฝนได้มากเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมภาคใต้ล่ะคะจะต้องเจอกับฝนหรือไม่อย่างไร

เพราะว่าปัจจัยหลักก็ยังคงมาจากเรื่องของลมที่มาจากทั้งสองด้านเช่นกันนะคะ
แต่จะเป็นฝนตกเบาฝนตกบางเท่านั้นเอง
ส่วนวันนี้สภาพอากาศโดยรวมจะเป็นอย่างไรติดตามกันคาดการณ์กันเป็นการพยากรรายวันนะคะ
ภาคเหนืออากาศจะร้อนจัดในหลายพื้นที่มีฟ้าหลัวตอนกลางวันนะคะ
ขณะที่ช่วงเช้านี้อากาศยังจมตัวทำให้ฝุ่นละอองยังคงปกคลุมอยู่ค่ะ
ส่วนภาคอีสานอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแถบจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีนครราชสีมา
รวมถึงจังหวัดแถบอีสานใต้ด้วย
ภาคกลางอากาศร้อนค่ะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแถบอุทัยธานีนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรี
ส่วนภาคตะวันออกนั้นวันนี้มีฝนตกในพื้นที่แทบจะทุกจังหวัดของภูมิภาคนะคะ
ลงมาที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีอากาศร้อนฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี
ขณะที่ลมก็ยังคงพัดดีมาอย่างต่อเนื่องฝนชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่ในแถบจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัด
แต่ว่ามีบางพื้นที่ที่จะมีฝนตกลงมานะคะแล้วก็มีฝนเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณตีห้าแล้วด้วย
แล้วก็ช่วงบ่ายนี้อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในแถบแถบจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ